เนรร้องสื่อบอกว่าเพื่อนเนรต่างวัด
คุณผู้ชมเนี่ยฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบกันเลยนะฮะ
ทั้งเนรที่ร้องสื่อมาแล้วก็เนรต่างวัดที่ส่งคอเสียวมาเนี่ยนะฮะ
สังกัดวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ได้รับมาจากเพื่อนสามเณรต่างวัด
ซึ่งระบุว่าอยู่ที่วัดป่านิโคธารามที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ
คือในจังหวัดเดียวกันแต่ต่างวัดกันต่างพื้นที่ตำบลกันนะฮะ
เสร็จแล้วบอกตกใจอยู่ก็ได้รับคลิปนี้มา
ก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องกับผู้สื่อข่าวให้มีการตรวจสอบเนรวัดนู้นหน่อย
ซึ่งคลิปดังกล่าเป็นคลิปบันทึกหน้าจอการวีดีโอคอลของชายสองคน

จากหน้าจออีกทีหนึ่งเป็นคลิปกำลังสำเร็จความไคร้อยู่
อีกฝ่ายที่อยู่ปลายสายเนี่ยเพราะว่ามีเหมือนใส่จีวอนลักษณะ
เหมือนใส่ผ้าเหลืองเหมือนใส่จีวอนอยู่ในคลิปด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีการส่งภาพชายแต่งกายคล้ายพระนอนกอดกันอีก
รวมถึงภาพซองถุงยางอนามัยส่งแนบมาด้วย
ก่อนที่จะลบคลิปแล้วก็ภาพทั้งหมดไปจากแชทข้อความ
อันเซ็ตแล้วบอกว่าส่งผิดขอโทษทีนะครับ
ทีนี้ฮะสามเณรที่ได้รับภาพดับคลิปนี้มาตกใจสิ
มันเกิดอะไรขึ้นกับสามเณรวัดนู้น
น่าจะแปลว่าเซฟทันแคปทันนะเนี่ย

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดป่านิโคธาราม
พบกับพระอาจารย์สุพินสุทธศรีโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านเปิดเผยแบบนี้สามเณรรูปที่เห็นในคลิปเนี่ย ไม่ได้อยู่วัดนี้นะไม่ได้อยู่ในวัดนี้นะโยมแต่เคยมาพักที่วัดนี้จริงเนื่องจากมาเยี่ยมเพื่อนสามเณรซึ่งเป็นเณรลูกวัดอยู่เนี่ยนะอยู่ได้ประมาณสองคืนก็กราบลาพระผู้ใหญ่ออกจากวัดไปในวันที่ยี่สิบ
จากการตรวจสอบพบว่าสามเณรที่อยู่ในคลิปตกเป็นประเด็นเนี่ย

เรียนหนังสืออยู่ที่วัดธาตุพระอารามหลวงในตัวเมืองขอนแก่น
แล้วก็มาหาเพื่อนที่วัดแห่งนี้อยู่แค่สองคืน
ขณะนี้ไม่รู้เลยว่าสามเณรรูปในคลิปออกไปอยู่ที่ไหนแล้ว
หรือว่าสามเณรที่ส่งคลิปไปให้สามเณรอีกวัดหนึ่ง
อยู่ที่ไหนแล้วเหมือนกันอาตมาก็ไม่รู้นะฮะฟังเสียงครับ
เขาเพิ่งมาอยู่ได้สองมือมาอาศัยธรรมดานะ
เรื่องที่เขาว่าโทษข้อโทษอย่างนี้นะหลวงพ่อ
เนี่ยนะครับและทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะนักข่าว
เราก็ถามท่านผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วในคลิปเนี่ย
เห็นมีผ้าเมื่อกี้ผ้าม่านสีขาวอะไรอย่างนี้
เห็นเป็นห้องแบบนี้เออไม่ใช่ผ้าม่านสีอะไรนะสีน้ำเงินเนี่ย
แล้วเป็นห้องแบบนี้เอ๊ะใช่ที่นี่หรือเปล่า อืม
ใช่ที่วัดนี้หรือเปล่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้โห
ไม่ใช่วัดแห่งนี้แน่นอนเลยโยมส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้
ตมาก็รายงานไปทางพระผู้ใหญ่ให้ทราบแล้วซึ่งทางพระผู้ใหญ่จะประสานไปยัง
วัดที่คาดว่าสามเณรรูปนี้สังกัดอยู่นะครับก็คือที่วัดไหนนะ
อ๋อต้องวัดต้นสังกัดเลย
คือสามเณรนี้ย้ายมาหลายที่อยู่วัดต้นสังกัดไหนไม่รู้กำลังตรวจสอบอยู่
แต่ย้ายมาเรียนหนังสือที่วัดธาตุพระอารามหลวงในตัวเมืองขอนแก่นแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่นี่สองคืนนะฮะ
ที่วัดตรงนี้นะสองคืนนะครับทีนี้ก็ต้องไปดูว่า บ้านเฮานี่ม
ริง แล้ว บวชอยู่ที่วัดไหนกันแน่ งานไป อิสราเอล
ก็จะต้องมีการตรวจสอบกันอีกที ดูพฤติกรรม
เพราะว่าที่ผู้สื่อข่าวสนใจคือสองคืนที่สามเณรรูปในคลิปเนี่ย
มาพักอาศัยอยู่กับเพื่อนสามเณรที่วัดแห่งนี้มาทำอะไรกันหรือเปล่า
แต่ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ วัดแห่ง นี้แน่นอน นะฮะ บ้านเฮา นี่มีแรงงานไป อิสราเอลบ่ครับผม